มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็จบไม่สวยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องของความรักของวัยดึกแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากคุณตาท่านนี้นะคะ
อายุหกสิบสามปีแต่ว่าเป็นคนขี้หึงแล้วก็มีปากเสียงกับภรรยานะคะ
แล้วก็ใช้วิธีเอามีดพระกระโดดเตะแล้วจะไปฟันภรรยา
แต่ว่าฟันไม่ถูกค่ะบังเอิญว่าภรรยาถือมีดอยู่ในมือ
แล้วไงก็เลยแทงสวนกลับมาคือไม่ใช่แผลสองแผลนะคุณผู้ชม
สามสิบกว่าแผล ร่างเนี่ยพรุนเสียชีวิตค่ะ โอ้โห ครับ
นี่ค่ะจบเศร้าเลยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ตำรวจสพศิชนเนี่ยได้รับแจ้งบอกมีเหตุแทงกันตายนะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอศรีชนก็ไปเลยค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวในห้องครัวหลังบ้านพบศพในเช้าแซ่ลิ่มอายุหกสิบสามปี
เนี่ยค่ะถูกแทงด้วยมีดทำครัวที่ลำตัวเนี่ยนับได้สามสิบแผล
คือเขาบอกลักษณะของแผลเนี่ยนะคุณนัทพงศ์เหมือนกับถูกเฉือนไปทั้งตัว
หน้าอกแขนซ้ายตาตุ่มขาซ้ายขาขวา
อวัยวะเพศเนี่ยก็ถูกเฉือนคือเสียชีวิตคาที่
สภาพศพแบบเรียกว่าโดนพลุนเลยนะคะ
นี่ลักษณะการกระทำเหมือนก็มีอะไรในใจด้วยนะ
คือมีอารมณ์มีความแค้นมีอารมณ์ในตอนนั้นนะคะ
นางเกียงแซ่ลิ่มค่ะอายุหกสิบสามปีภรรยาผู้ตาย
ซึ่งเธอเป็นผู้ก่อเหตุก็ยืนถือมีดอันนั้นนะคะ
ทำครัวปลายแหลมเปื้อนเลือดยาวประมาณสิบห้าเซนยืนรอเลย
มอบตัวกับตำรวจแล้วบอกว่าเนี่ยอยู่กินกันมาหลายสิบปี

อยู่กันสองคนตายายแต่ทะเลาะกันทุกวัน
บอกว่าที่ลงมือเนี่ยเพราะว่าแค้นที่สามีชอบหึงหวง
อายุก็เยอะแล้วนะคะเมื่อเช้านี้ตอนเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเมื่อเช้านี้
ยายบอกว่ากำลังหั่นเนื้อหมูอยู่ในบ้าน
หั่นหมูหมูก็มีมีดอยู่ในมือถูกไหมคะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณตาเข้ามาหาเรื่องก็เรื่องหึงหวงนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงกันหลังจากนั้นคุณตาถือมีดพระเข้ามา
กระโดดถีบหนึ่งครั้งแล้วเอามีดฟันแต่ว่าฟันไม่ถูกค่ะ
แล้วยายบอกว่าโมโหที่ถูกทำร้ายก่อน
ก็เลยใช้มีดที่ถืออยู่นี่แหละค่ะกระหน่ำแทงสวนไปแบบไม่ยั้ง
นี่ไงนะคะสามสิบแผลคุณตาล้มฟุบตายคาที่ทันทีนะคะ
เป็นสภาพแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำการชนะสูตรพลิกศพนะคะ
ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ส่วนคุณยายเกี๊ยงนะคะหรือว่านางเกี๊ยงเนี่ย
ก็ถูกคุมตัวไปที่สภ.สิชลดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ